บ่อยมาก ใช่เป็นเมนูที่ทานง่ายสะดวก ใช่แล้วไปไปจังหวัดไหนเนี่ย

เพชรจ้า ไปลองชิมกันดูนะคะนี่ค่ะร้านนี้เลยค่ะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวตีนไก่

ใช่มันเปื่อยดีเขาบอกอย่างนี้นี่ดู

คือร้านนี้ค่ะอยู่เลขที่สามแปดเจ็ดหมู่สิบ

ตำบลคลองขลุงนะคะอยู่ในอำเภอคลองขลุง

เจ้าของร้านชื่อว่าคุณประพาวัน

อายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านเนี่ย

เป็นผู้คัดสรรพวกวัตถุดิบ
อุปกรณ์เครื่องปรุง

มันสะอาดแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยนะคะ

ดูดีใช่ไหมคะน่าทานใช่ไหมพี่ดุ๊ก ครับ

เมนูก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ตุ๋น
แล้วก็มีน่องตุ๋นหมูตุ๋นด้วยนะคือผสมผสานกับเครื่องตุ๋นยาจีนที่มันเข้มข้นอะรับประทาน

แล้วสูตรเด็ดความอร่อยของทางร้าน

ความหอมของเนื้อไก่แล้วก็หมูที่ตุ๋นตุ๋นจนเปื่อยอะค่ะ
เปื่อยกับเครื่องตุ๋นยาจีนที่เขาบอกว่าตุ๋นนานกว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
เฮ้ยผมว่าถามสาวดีกว่าพี่บีพี่ชอบไหมอย่างนี้
เพราะว่าเอาเข้าไปเนี่ยมันก็ดูดปุ๊บได้เลยละลายเลย
น่าจะชอบคุณชนะนะคะ

ไปถึงไก่นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า

อยากจะให้แวะไปลิ้มลองความอร่อยกันได้

วันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือน
เพราะว่า ออกสลากค่ะ คือ ว่า นั่นไงว่าแล้ว

ช่วงนี้ทางร้านเขามีบริการส่งฟรีให้ถึงบ้านด้วยนะคะ

หก สอง แปด ห้า เก้า สี่ สอง หก สาม นะ

น้ำลายไหลแล้ว โอ้อยากจะให้ส่งมาถึงกรุงเทพเหมือนกันเนาะพี่ ครับ